เพื่อดูบรรยากาศการไว้อะไรนะคะให้กับคุณวิชัยศรีวัฒนประภาประธานสโมสร
เช่นเดียวกันกับแฟนบอลค่ะที่รวมตัวกันเพื่อไปยืนสงบนิ่งไว้อาลัยค่ะ
ครั้งแรกในฤดูกาล สองพันสิบห้าถึงสองพันสิบหก ก็ร่วมเดินเคียงข้างด้วยนะคะ ในช่วงเย็นของวันที่ สามสิบ ตุลาคม
เพื่อดูบรรยากาศการไว้อาลัยในการจากไปของคุณวิชัยที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุเฮลิคอปเตอร์ตกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะ
และทุกคนก็แสดงความไว้อาลัยด้วยการยืนสงบนิ่งเป็นเวลาสองนาทีด้วยกันค่ะ
ในช่วงเวลา สองทุ่มสามสิบเจ็ด นาทีตามเวลาท้องถิ่น
ซึ่งเป็นเวลาเดียวกันกับที่เกิดเหตุการณ์เฮลิคอปเตอร์ของคุณวิชัยประสบอุบัติเหตุตกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะ